ชาวบ้านที่นางรองบุรีรำบอกว่าโอ้ทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นมาทั้งแว้นแล้วก็มาท้าตีท้าต่อยกันนะครับ
ก็เลยมีคลิปนี้นะฮะที่อยากจะแจ้งให้ตำรวจเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่หน่อยครับ
เอาน้องเข้าบ้านเอาน้องเข้าบ้าน
เฮ้ยเองเข้าบ้านเองเข้าบ้านเองเข้าบ้าน
เข้าบ้านออดออดเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พอพอละให้มันไปตายข้างหน้านู่น
นี่นะฮะ

ก็เบิ้ลเครื่องทั้งเสียงดังนะครับแล้วก็ท้าตีท้าต่อยกันนะฮะ

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊คชื่อนางรองไม่ใช่นางเอกนะครับ
ซึ่งเป็นเพจแจ้งข่าวในจังหวัดบุรีรำ
โดยให้รายละเอียดนะครับว่าเป็นเหตุกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากันกว่า สิบ คัน
และมีการโยนขวดปลาแก้วเร่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ท้าทายกัน
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ซึ่งคาดว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะครับ
ในสองหมู่บ้านแต่อยู่ในตำบลเดียวกัน
คือตำบลละลวดอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
ทีนี้เขาก็เลยเอามาแจ้งไว้ในข่าวสารแบบนี้นะครับ
เพื่ออยากให้ตำรวจลงมาดูแลในพื้นที่แก้ปัญหาเหล่านี้บ้าง

มีการตีกันจนมีคนได้รับบาดเจ็บล้มตาย
แล้วก็ชาวบ้านได้รับผลกระทบ
ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะครับ